มาดูต่อกันที่เรื่องรักเลิกกันบ้างดีกว่านะคะ
ปี สองพันยี่สิบ แล้วมาเช็คหน่อยมีใครโสดบ้าง
ล่าสุดค่ะโสดหมาดเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาคบกันมากับไฮโซเม

โซเมเป็นน้องสาวของคุณสงกรานเตชะนรงค์นั่นเองนะคะ
นี่คือคบกันมาตั้งนานนานนะเจ็ดแปดปี
หลายคนก็เออคู่นี้แต่งแน่นอนนะคะ
แล้วก็ปีใหม่ที่ผ่านมากราฟเขาลงภาพตัวเอง

และยังเป็นปีแรกที่เขาดาวน์คนเดียว

แต่เขาบอกว่าแต่บางทีการอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขไปอีกแบบนึง

ส่วนสาเหตุในการโสดครั้งนี้จะเป็นยังไง
ต้องรอกราฟเขาออกมาชี้แจงกันอีกครั้งนะคะ

ใช่นะคะก็เวลาไปโบนันซ่าเขาใหญ่
ก็จะเจอคุณเมย์กับคุณกราฟตลอดเลย

คุณสงการคุณแมทว่าจะได้แต่งหรือเปล่านะคะ